เรื่องของการรื้อฟื้นคดีอาญา

อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์

ถูกต้องแล้วก็มีคนร้องเรียนเข้ามาเยอะว่า
ถ้าเกิดว่าญาติของเราเจอกรณีแบบนี้

ถ้าเกิดว่าพิสูจน์ได้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์

จะมีการเรียกค่าต่างได้อย่างไรบ้าง
รวมถึงก่อนที่เราจะเรียกค่าต่าง

ในการที่จะให้ช่วยบรื้อคดีด้วยนะครับ

ใช่แล้วค่ะอยู่กับทนายวสันฝีมือช่าง

ก่อนอื่นต้องถามว่าทำไมเราถึงควร

รื้อฟื้นคดีขึ้นมาฮะเพราะมันมีอะไรครับ

ครับก็คือเรื่องที่

ครอบครัวเราพ่อแม่เรา
หรือญาติเราเนี่ยไม่น่าที่จะไป

ทรัพย์สินอะไรไปนี่เป็นโทษทางอาญา

ยังไม่มีกฎหมายที่จะให้

พิพากษาแล้วระหว่างโจทย์จำเลยสู้กันเต็มที่แล้วครับ

ถ้าศาลเชื่อว่าโจทย์เขาสืบมา
จะเป็นฝ่ายรวบรวมมา เสร็จแล้วก็ศาลมาชั่ง ครับ
ดูแล้วดูแล้วน้ำหนักอะไรต่างๆแล้วเชื่อว่าจำเลยน่าจะผิด นี่แหละศาลก็จะลงโทษตุ้มลงไปเลยตามหนัก ครับ
หนักเบาของข้อหานั้น เป็นแบบนั้น ต่อมา คือสมัยก่อนเป็นแบบนี้ แล้ว ต่อมา
ต่อมาเมื่อปีสองพันยี่สิบหกครับก็มีพระราชบัญญัตินี้เกิดขึ้นมา
เพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิของประชาชน

หากเห็นว่าตัวเราติดคุกอยู่
ผมไม่ได้ทำความผิดเป็นแพ้ เป็นแกะ ครับ
ทำยังไงผมไม่ได้ผิดเลยผมไม่ได้ไปฆ่าเขา
ไม่ได้ไป ยาบ้าก็ไม่ได้ไปค้า
นะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปนะ

จะทำยังไงครับ กฎหมายตรงนี้ก็เข้ามาช่วยเหลือครับครับ
ช่วยเหลือในการที่จะลื้อฟื้นคดีอาญาขอให้พี่คณะ

พระราชบัญญัติว่าด้วยการ รื้อฟื้นคดีอาญาขอให้พิจารณา
ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกครับผม เออครับ

ถ้าเกิดว่าเรื่องของการจะยื่นคำร้องขอให้พิจารณาใหม่

หรือว่าญาติหรือจะต้องมีทนายหรือยังไงคะ?

เขาให้สิทธิ์ก็คือตัวของผู้ที่เป็นจำเลยนั่นแหละ

แล้วก็ผู้สืบสันดาร
แล้วก็ผู้แทนโดยชอบทำอะไรพวกนี้นะครับ

แล้วก็สุดท้ายก็จะมีอายการ

แต่อายการคนที่ยื่นนั้นต้องไม่ใช่อายการที่เป็นโจทย์

ส่วนมากเขาจะไปร้องที่กระทรวงยุติธรรม
กระทรวงยุติธรรมก็จะทำการสอบสวนอะไรต่าง
เห็นแล้วมีพยานหลักฐานที่ สืบมาครั้งก่อนนั่นแหละนะครับ

พยานหลักฐานเอกสารอันเป็นเท็จ

เช่นไปจับแพะมาแล้วก็ไปได้ตัวจริงมา

ตัวจริงไปพูดในวงไหนก็ไม่รู้
แล้วก็มีการมีพยานมาบอกมาอะไรว่า

ตำรวจไปจับผิดอะไรเงี้ยนะครับ
ผมเนี่ยไปโดนจับหรืออะไรเงี้ยนะครับ ครับ

ก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อสารชั้นต้น

หรือมาให้สภาธนายความช่วยก็ได้
นะครับ อาจารย์พวกนี้นี่คือมีค่าใช้จ่ายไหมคะ

ค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องคดีอาญาจะไม่มีครับ ครับ
แม้กระทั่งเรียกร้องค่าเสียหายในการที่
ไปติดคุก นะครับ ครับ
ต้องเจ็บป่วย
ค่าเรื่องค่าทนงค่าทนายค่าใช้จ่าย

และไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดครับ

หรือว่าเราก็ยังคงใช้คำพูดนี่แหละ
ไม่ได้ครับต้องเป็นหลักฐานที่พิสูจน์แล้ว
บุคคลที่พูดที่มาเบิกความที่ศาลเชื่อนั้นน่ะ มันเป็นบุคคลที่เป็นพยานอันเป็นเท็จ พยานหลักฐานที่เอามาแสดงนั้นนะว่า
หลักฐานเนี่ยเป็นหลักฐานนั่นน่ะมันปลอม และเป็นหลักฐานที่มันเป็นเท็จด้วย นะครับ แล้วก็เป็นไม่เป็นหลักฐานที่เป็นจริง นะครับ ครับ อ่าฮะ เออ เพราะฉะนั้นที่อาจารย์บอกก็คือจะเป็นพยานบุคคล หรือว่าเป็นเอกสารหลักฐานต่างๆ ก็ได้ ที่เป็นหลักฐานใหม่ ใช่ และขอให้น่าจะมีน้ำหนักไปหัก ลบ ลบลบคำตัดสินเก่า นะครับ ใช่ ครับ ครับ
อาจารย์ครับมีคนถามมาว่าถ้าในกรณีที่คุณสมบัติพยานหลักฐานครบ
ตามที่กำหนดแต่สารไม่รับคำร้องขอรื้อฟื้นคดีพิจารณาใหม่เนี่ย
มีวิธีอื่นอีกไหมครับจะต้องทำอย่างไรครับ
คือการยื่นเนี่ยนะครับศาลชั้นต้นถ้าเกิดว่าคดีเสร็จสิ้นในสารอุทธรณ์หรือสารดีกา
ศาลต้นท่านจะรับไว้ก่อน เสร็จแล้วท่านก็จะไต่สวนดู อ่าฮะ ครั
ว่าคุณมีพยานหลักฐานอะไรที่จะมาแสดงว่าคุณสามารถที่จะบอกว่าคุณบริสุทธิ์
ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด เมื่อศาลไต่สวนแล้วนะครับ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสารชั้นต้นทำการไต่สวนเรียบร้อยแล้ว จะส่งสำนวนเนี่ยนะครับ ครับ
ไปให้ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา ซึ่งซึ่งจะเสร็จสิ้นในชั้นไหนของของแต่ละคนนั้นอืมเป็นขั้นเป็นตอน
ว่าดูแล้วว่าเออศาลชั้นต้น พิจารณาแล้วก็ใช้ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาสั่ง ครับ
ถ้าสารอุทธรณ์เสร็จสิ้นในศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์สั่งยังไงก็เห็นสมควรว่าพิจารณาแล้วเออ
มันน่าจะเป็นเรื่องของจับแพะจับแกะอะไรเนี่ยนะ
เขาจะเป็นผู้บริสุทธิ์จริงก็พิจารณาไปเลยตัดสินไปเลยครับ

ถ้าเกิดท่านยกก็ถือว่าถึงที่สุดเหมือนกันครับ

อาจารย์ขั้นตอนการที่เราจะไปหาหลักฐานใหม่ มันยากนะอาจารย์
เราไปหาเองหรือว่าเราต้องขอความร่วมมือ
ขอความอนุเคราะห์จากทางตำรวจหรือทางอะไรไหม
เรื่องหาเอกสารเนี่ยต้องเป็นฝ่ายทางเราทางญาตินะครับ

ทางอายการช่วย
ทางกระทรวงยุติธรรมที่เขาไปร้องทุกข์
ร้องเรื่องความทุกข์ยากเขาเนี่ย
แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยนะต้องไปสืบไปสอบมา
ถ้าเป็นอายการยื่นคำร้องขอพินาคดีใหม่เนี่ยนะครับ
ศาลอาจจะไม่ต้องไต่ก็ได้ครับ จะพิจารณาให้เลยก็ได้ครับ
อย่างนี้มาถึงตัวอย่างที่ล่าสุดแล้วกัน
กรณีที่รองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
เป็นผู้ที่มาร้องขอให้รื้อฟื้นคดีเองนะครับ

เรื่องของการนำรถจักรยานยนต์ไปชิงทรัพย์
แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้เสียหาย
ติดคุก ยี่สิบสาม ปี แต่ติดคุกไปแล้ว ห้า ปีนะครับ
นะครับศาลก็จะพิจารณาให้ให้ความเป็นธรรมเนี่ยเป็นสิทธิ
นะครับไปซื้อเพื่อรับรองความยุติธรรมให้กับทางทาง จำเลยเขา อาจารย์ ได้ฟังแบบนี้ก็คืออยากรู้ว่าเขามีกรอบระยะเวลาไหมคะ
ว่าเราจะรื้อฟื้นระยะเวลาต้องอยู่ภายใน สิบ ปี ยี่สิบ ปี
หรือถ้าเกิดเลยไปแล้วจะขอรื้อฟื้นไม่ได้
มีครับ ระยะเวลานี่อย่าปล่อยให้เกิน หนึ่ง ปี ค่ะ
นับแต่วันที่เราทราบเรื่องดังกล่าวนี้
อะฮะ อาจารย์แล้วถ้าเกิดว่ามันเกินจริงๆอะ

แต่ตอนนี้ถูกปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
ทีนี้แหละครับปล่อยตัวชั่วคราวมาเจอผู้ต้องหาจริงแล้ว

ตามในหนังตามเมืองนอกเขาเรียกร้อง

เขาเรียกว่าค่าทดแทนการถูกคุมขัง

แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล

ถ้าถูกจำคุกนี่ป่วยเจ็บป่วยแล้วก็ต้อง เจ็บป่วย
ต้องเกิดขึ้นจากการเจ็บป่วยของของการที่เราไปถูกจำคุกเนี่ยนะครับ ครับ
แล้วก็ค่าทดแทนกรณีถึงแก่ความตาย

แล้วก็ค่าขาดประโยชน์จากการทำมาหาได้ในระหว่างถูกดำเนินคดีครับ
และก็ค่าใช้จ่ายจำเป็นในการดำเนินคดีด้วยครับ
อาจารย์สมมุติผมเรียกร้อยล้านเลยได้ไหม?
อันนี้เราไปฟ้องเอากับคนที่ไปแจ้งความอันเป็นเท็จเราเนี่ยนะครับ ครับ
คนที่ไปแจ้งเท็จเราไม่ได้ฆ่าเราไม่ได้ทำผิด
แล้วก็ไปแจ้งความอันเป็นเท็จให้พยานหลักฐานเป็นเท็จ
ฟ้องคนนั้นเท่าไหร่ก็ได้ครับ ถ้าเรา พิสูจน์ได้อ๋อ อาจารย์
ถ้าสมมุติเกิดกรณีที่ถ้าสมมุติเกิดตำรวจจับผิดตัวเอง
โดยที่ไม่มีอีกหนึ่งคนที่เขามาแจ้งในกรณีไปแจ้งความเท็จ

ครับคือตำรวจจริงจะทำงานเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
คือตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญา
คือทำคดีรับคดีเนี่ยไม่ใช่ว่าถ้าเราไปดูแล้วเนี่ย
คดีที่ไม่น่าจะไปรับหรือมีข้อสงสัยอยู่มีอะไรอยู่เนี่ยครับ
และพยานหลักฐานคือมันต้องอยู่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนด้วย

จับเขาเนี่ยก็ตัวเองต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ

ตำรวจก็อาจจะโดนได้ครับแต่ถ้าทำตามหน้าที่
เขาก็จะไปฟ้องในหน่วยงานของตำรวจสังกัดอยู่

ถ้าเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างแรกในการปฏิบัติหน้าที่
ก็สามารถจะฟ้องเจ้าสำนักงานได้
เพราะบางกรณีผู้เสียหายเป็นคนชี้ตัวเอง
สมมุติผมชี้ว่าคุณอาริยาผิดชี้แล้วคุณอาริยาถูกจับ
แต่ปรากฏว่าพอมาสู้กันอีกทีอ้าวชี้ผิดคน
ผู้เสียหายที่เป็นคนชี้ตัวโดนด้วยไหมฮะ?
โดนครับก็คือไปยืนยันรับรองนะครับในความอันเป็นเท็จไงครับ
ทั้งที่ไม่เป็นความจริงทำให้เกิดความเสียหาย
เพราะสารจะลงโทษจำเลยเนี่ยสารต้องได้ความว่า

แต่ถ้ามีเหตุสงสัยต้องยกเลยครับ

อย่างเช่นถูกประหารชีวิตไปแล้ว

รื้อแล้วถ้าเกิดว่ารื้อและพิสูจน์ได้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเรียก

เนื่องจากการที่กระทำดังนี้มา

อะไรต่างๆที่ศาลพิพากษาแล้วว่าเราไม่ผิด

กฎหมายเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติชดเชยค่าเสียหายครับ

จำเลยที่ไปถูกติดคุกอะไรต่างแล้ว
โดยที่ว่าสารพิพากษายกฟ้องแล้วไม่มีความผิด
ก็ไปขอชดเชยความเสียหายตรงนี้

อาจารย์ครับมันมีช่วงของการที่จะให้รื้อฟื้นคดี
แล้วก็เราก็ขอประกันตัวออกมาอย่างครอบครัวสิงคิ
ที่เขาจ่ายค่าประกันตัวไปเกือบล้านหนึ่งเจ็ดแสนเนี่ย
ถ้าเราไม่มีเงินไปประกันทำยังไง

กระทรวงยุติธรรมก็จะมีตรงหน่วยงานที่จะช่วยเหลือ
อาจารย์แล้วถ้าเกิดว่ากรณีที่พิสูจน์ได้แล้วว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์จริง
แต่ว่าเรื่องประวัติอัธยกรรมบันทึกไปแล้ว

มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่มันก็เหมือนกับเป็นตราบาปในชีวิตเรา
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นแบบนี้เราขอลบได้ไหมคะ ได้ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีคำพิพากษามาแล้วว่าเรายกฟ้อง ค่ะ
ไม่มีความผิดแล้วเราก็เอาคำพิพากษาของศาลนั้นไปไปแจ้งได้ครับ ครับ
ลบแล้วสมมุติเราขอให้มีการประกาศในหน้าหนังสือพิมพ์ประกาศผ่านสื่ออะไรได้ไหมฮะ
นั่นเป็นเรื่องที่เราจะไปฟ้องว่า

เราต้องชดใช้โดยการประกาศหนังสือพิมพ์
ชดใช้ความเสียหายให้เกิดขึ้นจากการที่ไปหาว่าเราเป็นผู้ร้าย
เป็นคนไม่ดีนะครับเป็นคนช่อโกงเป็นคนขี้โกงอะไรอย่างนี้นะครับ

ถ้าเราพิพากษาพิพากษาแล้วว่าเราไม่ผิดเนี่ยนะครับ

ถ้าเราจะไปตรงนี้นะครับก็ที่เรือนจำนะครับ

เอาล่ะถ้าใครยังมีคำถามข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของการขอรื้อฟื้นคดีแบบนี้
ก็โทรไปสอบถามได้ที่สภาธนายความสายด่วนนะฮะหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดนั่นเองนะครับ
อาจารย์วสันรอรับด้วยตัวเองด้วยแล้วก็ยังมีทีมทนายความรอรับด้วย
อีกหลายข้อกฎหมายต่างที่อยากรู้ก็โทรไปถามได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะนี่แหละค่ะวันนี้เป็นประเด็นข้อกฎหมายที่เราร่วมพูดคุยกัน
ขอบคุณนะคะทนายวสันฝีมือช่างรองประธานเผยแพร่กฎหมายสภาธนายความค่ะ